มาดูเรื่องของการประท้วงขับไล่ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
เนื่องมาจากการบริหารจัดการในพิธีวางดอกไม้จันท
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
เขายังชุมนุมกันอยู่นะคะสำหรับชาวจังหวัดชนบุรีนะคะ
เย็นเมื่อวานนี้เป็นการชุมนุมวันที่สี่แล้ว
แต่ทีนี้มีประชาชนเริ่มแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้ว

ทั้งฝ่ายเสนอและก็ฝ่ายที่เห็นแตกต่างกันออกไปนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้มีตำรวจทหารและอาสาสมัครรักษาดินแดน
ตรึงกำลังรักษาความสงบอยู่รอบนอก
จุดชาวบ้านรวมตัวกันประท้วงผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี

โดยบอกว่าไม่พอใจการจัดการระเบียบประชาชน
ที่ไปวางดอกไม้จันทร์ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ

ประชาชนก็เริ่มหนาตาขึ้นมานะคะ
พอ สิบแปด นาฬิกาคนที่มาชุมนุมเขาก็รวมตัวกันร้องเพลงชาติไทยพร้อมกัน
และรวมกลุ่มกันมากขึ้นประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คน

ยืนยันเหมือนกันเลย สองร้อยสามร้อย คนบอกว่า
อยากจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดออกจากพื้นที่ไป
เป็นการแสดงความรับผิดชอบ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามความรู้สึกของประชาชนที่ซึ่งเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป
วันนี้เริ่มมีการแสดงความคิดเห็นกล้าแสดงความคิดเห็นกันเพิ่มมากขึ้น
ไปฟังเสียงประชาชนที่เห็นต่างออกไปค่ะ
มากันหมดทั้งครอบครัว แต่มันไม่ไหวฮะเห็นปลายแถวแล้วก็ท้อแล้ว ฮะ จะมาได้ได้ยืนต่อแถวไหม ได้
สุดสุดของสุดสุดนานครับนานจนแบบแค่ว่าไม่มีความหวัง
มันไม่ขยับไม่อะไรเลยสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่ขยับไม่อะไรอยู่อย่างนั้น

แค่แค่เล็กๆอะ ธรรมดาเราเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว ถูกต้องรออะไรไม่ได้ด้วย อืมแต่

อย่างน้อยก็มีเรื่องให้เล่าให้ลูกหลานฟัง
ถึงบอกเขาบอกคนชนบุรีนักเลง

คนชนบุรีใจนักเลง

แล้วคนนักเลงน่ะคืออย่างนี้คนอันตภัณฑ์

อย่างนี้คือคนอันตภัณฑ์

ไม่ใช่คนชนกล้าพูดแปด

มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปแล้วนะคะ

สะท้อนมุมมองไม่เหมือนกันนะคะ
ท่านแรกนี่บอกว่าอยากจะประท้วง

ในการจัดระเบียบในการวางดอกไม้จันทร์
ขณะที่ชาวบ้านท่านที่สองนะคะอีกหนึ่งท่านบอกว่า
เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นในการประท้วงค่ะ
แต่ว่าทางกระทรวงมหาทัยก็ยังจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะ